ห้าธันวา มาบรรจบ นบพระบาท พระทรงปราชญ์พระโรคา พลาดิศัย
เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ พระทรงชัยทีฆายุลุยืนนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท Next and the City จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับตั๊กบริบูรณ์ครับ
ผม บ๊ายบาย เงียบกันกิ๊บเลยนะฮะ
แนะนำให้เรารู้จักแขกรับเชิญตัวน้อยนิดหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ น้องบิลีฟเองค่ะ
คุณดูโตขึ้นอะคุณดูขรึมแล้วคุณดูลดความบ้าลงอะ
เป็นไงสองปีกับการใช้ชีวิตคู่แล้วมีลูกหนึ่งคน

จริงๆนะ มันจะหายเหนื่อยไปเลยนะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดนะในการเป็นหัวหน้าครอบครัว
ผม คิดอยู่อย่างเดียวเลยนะฮะ

ความทรงจำ
เขาเนี่ยอยากจะมีลูก เราก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่า
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้นเจ็บปวดนะ
ย
เราอยากจะเห็นน้องเขาเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ
สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยรักมากที่สุด

โปรดติดตามตอนต่อไป
นะครับ

ย่อมมีบทบาทและหน้าที่ในชีวิตที่แตกต่างกันออกไปตามกาลเวลา

บางคนเป็นคนรักที่ดีต่อคู่ครอง

ใครหลายคนจินตนาการไม่ออกถึงบทบาทการเป็นพ่อในแบบของเขา และเป็นหัวหน้า
ครอบครัวในลักษณะไหน ซึ่งคำถามมากมายเหล่านี้คงไม่มีใครให้คำตอบได้ดี
ไปกว่าเขา ตั๊ก บริบูรณ์ จันทร์เรือง
ผมถามคำถามนี้กับแขกของผมเสมอครับเป็นคำถามแรก
อยู่ในสตูดิโอ เคลื่อนที่ของเราเนี่ยคุณรู้สึกยังไงคุณบริบูรณ์ ครับนะเอ
ดีใจนะฮะที่ได้มาในรายการนี้นะฮะ ซึ่ง เป็นรายการที่มีงบในการสร้างเนี่ยแพงที่สุด อืมฮะ
ข้างนอกเขาได้ยินเราหมดนะคุณสามารถทักทายได้หมดนะคุณบริบูรณ์

เงียบกันกิ๊บเลยนะฮะ

ก่อนที่จะ เริ่มรายการที่ผมจำได้ ผมให้ทีมงานไปสัมภาษณ์คุณ ครับ ครับผม

ถูก ต้องครับ รอให้รายการดังก่อนคุณถึงจะมา
ไปแน่ๆถึงแม้ว่า น้ำ

ไม่เป็นไรผมจะไป แต่เทปแรกไม่ขอไป เอาเทปแรก

มุม เทปแรกมันมันคือการทดลองยาก่อนไงมันต้องดีที่สุดไง เราสักเทปที่สิบห้าอย่างเงี้ยให้งานมันโฟกันก่อนแล้วค่อยไปหา
อันนี้ก็ยังสักไม่เสร็จก็คือ
ถึงจะ กลับมาครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผมมาเทปแรกๆ สาเหตุเลยนะฮะ จะถ่ายกันนาน เดี๋ยวกล้องก็ไม่พร้อม อันนี้ก็ยังสัก มานะเอออ่า
ก็คือมันใช้ เวลาในการถ่ายทำเนี่ยมันจะนานมาก อ่า คือใน ในประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีของคนในวงการบันเทิง

แต่กันช้ามาก เนี่ยจากนี้นะคุณนับอีกหนึ่งชั่วโมง
ทุกอย่างจะเสร็จแยกย้ายกลับบ้านรับตังค์เลย

ผมกับคุณไม่ได้เจอกันนานพอสมควรครับผม

ผมรู้สึกเอาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ผมมีความรู้สึกว่า เออลูกระวังหล่นนะลูก

คุณดูโตขึ้นอะคุณดูขรึมแล้วคุณดูลดความบ้าลงอะ

อยู่กันเองแบบเนี้ย อยู่กับน้าอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า
ว่าจะวัน นี้จะเป็น สามีจะเป็นพ่อคนแล้วแต่ความ บ้าในสไตล์ตั๊กบริบูรณ์ยังร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะซน เออเออ

มันก็ต้องแบบมีภาพพจน์กันบ้างนะฮะ อ่า
แนะนำให้เรารู้จักแขกรับเชิญตัวน้อยนิดหน่อยฮะ ครับ แขกรับเชิญตัวน้อยนะครับ สวัสดีค่ะ อ่า แขนลูกแขนลูกแขน สวัสดี ค่ะ สวัสดี宝贝 สวัสดีเอ อ นี่
คือน้องบิลลีฟ ตอนนี้เธออายุ ใช่ครับตอนนี้นะฮะ

เป็นเด็ก สิบเอ็ด เดือนที่ตัวใหญ่มากเอล ซ่าใช่ครับ

ผมเรียกเอลซ่าสักที เอลซี่ทำไมตัวใหญ่ อ่าฮะ เอลซ่านี่
คือกิ๊กของผมครับผม เออ ทำไมตัวใหญ่
ผมจำได้ผมผมไปงานแต่งงานคุณ มาวันนี้ในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยนับ ถ้าเกิดนับจะแต่งงานนี่กี่ปีเข้าไปละ ใช่ครับ

ปีกว่า เป็นไงสองปีกับการใช้ชีวิตคู่และ มีลูกหนึ่งคนอืม สองป
กับการใช้ชีวิตคู่ ผมบอกตรงๆเลยนะ ชีวิตของตั๊กเนี่ยเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ ฮะ อ่า
ยังสามารถ ที่ผมจะออกไปเที่ยวได้ออกมาหาน้าได้ สามารถจะกลับบ้านดึกได้ หืมอ่าอ่า
แต่ถามว่าเออมันจะบ่อยขึ้นไหมก็คงจะไม่แล้วครับผม ใช่ ฮะ
แต่ว่าเท่าที่นับดูงานของคุณเนี่ยผมว่า คุณน่าจะมีเกินห้ารายการแล้วนะ

งานคุณก็ยุ่งพอสมควรแล้วบทบาทในการเป็นครอบในการเป็นพ่อเนี่ย
ที่คุณก็บอกว่าชีวิตคุณก็เหมือนเดิมคุณแบ่งเวลายังไงกับครอบครัวกับงาน
แบ่งเวลาก็คือว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีลูกใช่ป่ะฮะ อ่า ฮะ
หลังจากที่ผมเนี่ยเสร็จงานปั๊บอ่าผมต้องออกไปเที่ยวต่อแล้ว ไปกับพี่ๆแล้ว ฮะ
ฮะ อ่า อาจจะกลับบ้านดึกหน่อย แต่พอเราเริ่มมามีลูกเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องกลับบ้านให้ไวขึ้น

คุณสองคนเนี่ยก่อนจะแต่งงานกันเนี่ยคุณคบกันมานานหรือยังนาน ขนาดไหนนานค่ะ

ปี ผมจำ ได้ตอนที่ผมรู้จักตั๊กบริบูรณ์เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีแฟนเป็นแอร์โฮสเตส เจ็ดปี

แล้วตอนนั้นคุณก็ ยังไม่ได้อยู่เมืองไทย

ใช่ผมจำได้ตั๊กก็เล่าว่าเออวันนี้วันนี้แฟนมาตอนนี้แฟนไม่อยู่อะไรเงี้ย

ย้อนหลังไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว คุณสองคนเจอกันได้ยังไง ให้ให้เอลซี่เล่าดีกว่า

เจออยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานี

ฮะเอสซี่เป็นคนมาเลเซีย

Boarding เข้า มาซ้าย คุณดิก มาล่าสุด อ่า อืม อ๋อ
คุณมาคือตอนเรียก boarding กำลังจะขึ้นเครื่อง

ฮะ ฮะเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้ อยู่รอรับผมอยู่

เจอผี ชอบมาก คุณเดี๋ยวนะ
เธอเป็นเธอเป็นพนักงานสายการบิน
คุณ เป็นผู้โดยสารที่ไม่เอาไหน ที่มาสายค่ะ ผู้โดยสาร

แล้วเจอกัน จังหวะนั้นเนี่ยครับผม
มันคุณควรจะต้องรีบขึ้นเครื่องแล้วล่ะ แล้วมัน แล้ว ใช่

มันเกิดเป็นการปิ๊งปังเกิดเป็นความรักได้ยังไง
เขาไม่เร็วๆเขายังเดินช้าๆอย

แล้วชุดสีแดงแปด อ่า

เดินไปเดินมาผมก็มองแล้วโอ้โหสวยม

ระหว่างที่ขึ้นเครื่องเนี่ยคุณก็นั่งเหล่แอร์อยู่

เสร็จปั๊บผมก็สั่งของดิฮะ
สั่งน้ำอัดลมสั่งนั่นสั่งนี่ สั่งอยู่นั่นแหละฮะ อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าเธอเป็นชาวต่างชาติ

ถามเสร็จปั๊บเอ้า พูดไทยไม่ได้นี่นา

อ๋อคุณจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองไม่ได้เลย
ให้อีเมลครับ เขาก็ให้เบอร์ด้วย
แล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์มันดำเนินไปยังไงอะ
มันก็แลกอีเมลกันมาเรื่อย อ่า

ไปแชทมาแชทไปแชทมา
แล้วก็พาเขาไปกินข้าว อ๋อ

ทำไมทำไมคุณถึงยอมไปเดทกับเขา
อะ อ๋ออ๋อเอลซี่พาเพื่อนๆไปไม่ใช่สองคน

เพื่อนบอกเออ

แบบนี้บอก ไปกินข้าวเล่นๆกับเขาก็ได้ อ๋อ

อ่าไม่ต้องคิดอะไรเลย อ่าแล้ว

อย่าไปซีเรียสเพิ่นบอกคาสโนวา อ๋อ ข

แล้วคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน
หลายเดือนอะเพราะว่าเอ๊ะคนนี้ว่างมากเหลือเกิน
โทรทุกวันคุยนานๆ

เห็นครั้งแรกคือปิ๊งรูปร่างหน้าตาเสร็จปุ๊บ

แล้วพอคุยกันคุณชอบเธอเพราะอะไร

ยังนะนะ ยังนะ อ่า
แต่คือสวยมาก เซ็กซี่มาก อ่า อ่า
รู้แต่เพียงว่าต้องจีบให้ได้
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าถึงเวลาที่คุณต้องแต่งงาน

โปรดติดตามตอนต่อไป